หลังจากที่ช่วงสายเมื่อวานนี้มีเด็กสามคนนะคะลงไปเล่นน้ำ
หาดเจ้าสำรานที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เด็กผู้ชายคนหนึ่งปรากฏว่าคลื่นแรงแล้วก็คลื่นซัดตกลงไปในน้ำ
แต่ว่ามีคนที่อยู่แถวนั้นเขาช่วยเด็กผู้หญิงสองคนขึ้นมาได้
แต่ว่าเด็กผู้หญิงสองคนนั้นนะคะมีหนึ่งในสองคนที่อาการยังสาหัส
ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะเพราะว่าหยุดหายใจไปเป็นสิบนาที
ทีนี้ก็ตามหาเด็กผู้ชายที่ถูกคลื่นซัดไป
ปรากฏว่าเจอแล้วนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่คลื่นซัดไปสามกิโล
แต่ว่าพบน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อวานตอนที่กำลังหากันอยู่
ตอนที่ช่วยเด็กขึ้นมาได้สองคนแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยยังหาไม่เจอ
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่ญาติกำลังรอกู้ภัยค่ะ
กำลังช่วยกันค้นหาเด็กชายภูรินกลิ่นจำปาอายุสิบสามนะคะ
หรือว่าน้องกายเพราะว่าลงเล่นน้ำกันแล้วก็คลื่นซัดจมหายไป
ที่บริเวณชายหาดหน้าบ้านพักรับรอง สิบเจ็ด ศูนย์ฝึกปฏิบัติการข่าวศูนย์รักษาความปลอดภัย
ตำบลหาดเจ้าสำรานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เด็กชายภูรินเด็กหญิงจัญญาพรกลิ่นจำปาอายุ๑๓
เด็กหญิงนัทธวัลเหลาหะกาญจนะอายุ
ก็คลื่นมาแรงซัดเด็กทั้งสามคนเนี่ยจมหายไป
ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลือกันนะคะ
แต่เด็กหญิงนัทธวัลเนี่ยค่ะอาการยังสาหัสอยู่ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ
เพราะว่าหยุดหายใจไปนานสิบนาทีได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะช่วยจนชีพจรคืนกลับมาแล้วแต่ยังไม่ปลอดภัย
คุณหมอต้องดูอาการแบบใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็ล่าสุดช่วงเช้าเนี่ยค่ะชาวประมงก็ยังช่วยกัน
ช่วยกันตามหานะคะแล้วก็ไปเจอศพน้องกายค่ะ
ลอยอยู่ในทะเลห่างจากฝั่งไปสามร้อยเมตร
ไกลจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลนะคะก็ห่างออกไปทางทิศเหนือค่ะ
ที่บริเวณหาดตาชื่นตำบลหาดเจ้าสำราน
กู้ภัยก็เลยใช้สกุตเตอร์ไปนำร่างของน้องกายกลับเข้าฝั่งนะคะ
แล้วก็แจ้งทางครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ให้แพทย์ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
นำศพไปผ่าพิสูจน์ก่อนนะคะแล้วก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
จังหวัดกาญจนบุรีพ่อกับแม่ของน้องก็บอกว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
แต่ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรนะคะตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะคุยอะไรกับสื่อมวลชน
นายกเทศมนตรีตำบลหาดเจ้าสำรานนายบุญยอดมาคล้ายบอกว่า
ที่ผ่านมาคุมเข้มผู้ประกอบการให้ดูแลนักท่องเที่ยว
ให้ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะคะแต่ว่า
ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเท่าที่ควรค่ะ
คือปัญหาก็คือในส่วนของเราจะประชุมกับผู้ประกอบการอยู่นะครับ
ทีนี้ความร่วมไม้ร่วมมือ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่าจริงๆเราเราจะบอกว่า
ในหนึ่งในหนึ่งผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีเสื้อชูชีพอย่างน้อยสิบตัว
ถ้าหากว่าคนเล่นน้ำเกินให้มายืมเสื้อชูชีพเราเพราะเรามีเป็นพันตัวนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เขาก็มีกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
เราก็จะแจ้งว่าให้ใส่ใจในส่วนที่ว่าคนที่ลงเล่นน้ำบังคับใส่เลย
เสื้อชูชีพเพราะว่าน้ำทะเลที่นี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
เรื่องใหญ่มันคือถ้าทุกสถานประกอบการอยู่ความร่วมมือกับความใส่ใจ
อันนี้อันนี้ต่างหากครับเด็กลงไป ลงไปเล่นน้ำแล้วก็น้ำตรงน้ำน้ำในช่วงในช่วงในในช่วงระหว่างเกาะกับเกาะ
เขื่อนกับเขื่อนเนี่ยฮะมันจะเป็นมันเป็นแอ่งกระทะแล้วก็เป็นน้ำวนนะฮะ
ซึ่งเด็กถ้าว่ายน้ำไม่เก่งเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนโรงพยาบาลนะฮะ
ว่ายน้ำไม่เป็นเลยน้องให้คนที่เป็นพี่นะครับคนที่เสียชีวิตเป็นพี่ให้ขี่คอขี่คอ

เนี่ยค่ะต้องระวังใช่ ก็ต้องใส่ชูชีพโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ
ต่อให้เห็นว่าเออน้ำตื้นน้ำไม่ลึกเท่าไหร่อะไรแบบนี้
ผู้ประกอบการก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่ามีคำเตือนเลยนะคะ
เดือนนี้เดือนเมษายนอากาศร้อนปิดเทอม
ข่าวเด็กจมน้ำเนี่ยเยอะมากนะคะ
ถ้าดูข้อมูลจากกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
เปรียบเทียบช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจมน้ำเสียชีวิตมากถึง แปดสิบสี่ ศพนะคะ